เป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่ลูกและอดีตสามีของแม่
อดีตสามีของแม่มาเอาเด็กลูกสาววัยสี่ขวบลักพาตัวไป

แล้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะมีการเอาตัวมาคืนเอาตัวเด็กมาคืน
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยนะคะ

เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์คุณผู้ชม
มองหน้าจอแล้วสังเกตแล้วเล็งไปพร้อมกับดิฉัน
บนรถมอเตอร์ไซค์นั้นพี่เบิร์ตมีเด็กอยู่ด้วยใช่ไหม

คือมอเตอร์ไซค์นี้มาจอดอยู่หน้ารั้วบ้านแล้วก็ขี่ออกไป
เดี๋ยวดูจังหวะตอนที่มอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปนะ
แล้วจะเห็นเป็นมุมว่าเอ๊ะนั่นคือมีเด็กนั่งอยู่ด้วยหรือเปล่า
นี่ลูกศรสี เขียวเนี่ยนะคะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อเจ็ดเมษาค่ะ
ที่อำเภอสองพี่น้องที่สุพรรณบุรี

แม่แท้ของเด็กเนี่ยก็ไปแจ้งความที่
สพบังตะเถนตำรวจบอกแบบนี้

อุ้ยเอายังไงล่ะ

ทีมข่าวของเราก็ไปที่

คุณเห็นไหมเนี่ยปาดน้ำตา
คุณแม่ของเด็กนะคือนางสาวบุญวิตา

ร้องไห้ไปบอกว่าวันนั้นน่ะ
ตัวของคุณบุญวิตาเองออกไปทำงาน

ให้กับแม่ของตัวคุณบุญวิพาเนี่ย
เลี้ยง แม่คุณบุญวิตา

ตอนนั้นคุณบุญวิตาตกใจสิรีบกลับบ้านเลย
ครับแล้วพอมาถึงก็ไม่เจอลูกแล้ว

ไม่รู้ด้วยว่าลูกสาวจะเป็นตายร้ายดียังไง
ที่มาเอาลูกสาวเธอไปเนี่ยนะบอกว่าคบกันมาห้าปี
แล้วหลังจากนั้นก็มีปัญหาก็เลิกรากันไป

เมาก็มาทำร้ายมาตีทนไม่ไหว

ทีนี้ล่าสุดเนี่ยทางฝั่งอดีตสามีก็โทรมาบอกด้วย
เดี๋ยวจะพาลูกมาคืนนะคะ
เขาบอกว่าเขาคิดถึงแต่ความที่ว่ามันคือพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงอะพี่หนูไม่สนิทใจถึงจะให้ไปไงหนูก็ไม่สนิทใจ แต่ถ้ามาหาลูกที่บ้านเงี้ยหนูให้มาหา แต่
คือวันนั้นแล้วเขาไปเขาไม่ได้บอกใครไง
เขาไม่ได้บอกว่าซื้อของเขาบอกว่าเขากินเหล้าออกมาจากในคลองบางแก่พอมาเห็นลูกยืนอยู่หน้า
เขาก็เลยสงสารลูกว่าทำไมถึงคนในบ้านไม่ดูแล
ก็เลยพาไปเลย แล้วยายของเด็กว่ายังไง
ยายบอกวันนั้นเนี่ยหลานเล่นอยู่ในบ้าน
จากนั้นนางกุ้งนางน้องสาวของในไก่

หลานสาวเจอกับนางกุ้งนางครับ
ก็เลยวิ่งเข้าไปหาเพราะว่าหลานเนี่ยสนิทกัน

จนสามทุ่มปรากฏว่านางกุ้งนางกับหลานของเธอ

ตอนนั้นทีแรกยายคิดว่านางกุ้งนาง

ปรากฏเกือบสว่างแล้วนะ
เอ้าทำไมยังไม่เอาหลานกลับมาคืนเลยอะ
แล้วพอไปดูกล้องวงจรปิดหน้าร้านค้า
ก็เห็นว่านางกุ้งนางเหมือนจะโทรหาใครอยู่ไม่รู้อะอืม

แล้วต่อมาครับนายไก่คนที่ก่อเหตุลักพาตัวเด็กไป
ขี่มอเตอร์ไซค์มาพาหลานไปครับ
เพื่อนบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ได้ยินนางกุ้งนางบอกในไก่ รีบมาเอาไป

ทีนี้นักข่าวของเรานะก็ไปถามนางกุ้งนางนะ
น้องสาวของในไก่เนี่ยคนที่เอาเด็กไปเนี่ยนะ

อยู่ห่างกันสักประมาณโลนึงอะนี่ค่ะเสื้อสีฟ้าเนี่ย
นางกุ้งนางเขาก็ยอมรับนะว่าพี่ฉันเนี่ยพาตัวเด็กไปจริง
หลังจากที่พาไปแล้วเนี่ยจนถึงวันนี้ก็ห้าวัน

ติดต่อพี่แล้วโทรหาแล้วก็โทรหาไม่ได้

พี่เขาไม่ทำร้ายเด็กหรอกแม่เด็กไม่ต้องห่วงหรอก
อุ๊ยคุณแต่มันจะเชื่อใจได้ยังไงถูกไหม
คนเป็นแม่เขาก็ต้องรู้สึกห่วงลูกเป็นธรรมดาค่ะ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
ก็ติดต่อกับในไก่ในไก่คือคนที่พาตัวเด็กไปเนี่ยนะ
แล้วในไก่บอกเอาไว้พี่เบิร์ตเตรียมรอดูเลย
ตอนนี้เจ็ดโมงสิบนาทีใช่ไหมในไก่บอกว่าเก้าโมงตรง
เดี๋ยวจะเอาเด็กเนี่ยมาที่สพบางตะเถน อ้าว
แล้วจะคุยกับแม่ของเด็กก็คือเป็นอดีตภรรยา
อะเดี๋ยวรอดูค่ะหวังว่าจะเอาน้องมาคืนจริง

สักสองชั่วโมงนะฮะเก้าโมงเช้าวันนี้นะครับ